มาเช็คดวงกันดีกว่าครบสิบสองราศีเลย
ราศีท่านจะเป็นยังไงนะครับต้องระวังอะไรแล้วดีเรื่องอะไร
ติดตามจากหมอไก่พพาธินีฮะ
ราศีแรกเลยนะคะสำหรับราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมษค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมเอาไว้ให้ดี
เพราะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีทั้งราหูแล้วก็มฤตยูเนี่ยเข้ามาทับ
ก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยตรงเลยนะคะ
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตการเปลี่ยนงานย้ายงาน
หรือว่าวางแผนในเรื่องของการเกษียณนะคะมีโอกาสที่จะขยับฐานะจากคนธรรมดาเนี่ย
กลายเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงสำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์เหมือนกับแบบยกภูเขาออกจากอก
ดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีพฤกษกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ต่อมานะคะก็คือชาวราศีเมทุนค่ะสำหรับชาวราศีเมทุนนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดีแบบเสมอต้นเสมอปลาย
ไปแบบนิ่งเนิบประสบความสำเร็จทีละเรื่อง
ต่อมาราศีกรกฎนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยเรียกได้ว่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเหนื่อยยังไง ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็เหนื่อยแบบนั้นแหละนั่นแหละค่ะ
แต่สิ่งที่จะเยอะตามไปด้วยนี่ก็คือในเรื่องของการเงินนะคะ
เงินเยอะเงินดีนะคะในเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎเนี่ย
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากมากเพราะว่าดวงชะตาเนี่ย
จะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดี
โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกของปีนะคะ
ช่วงหลังจากสามเดือนแรกของปีเนี่ยก็เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเวลาที่จะคิดจะทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อย
ดวงชะตาของชาวราศีกันเนี่ยเรียกได้ว่าดวงดีแบบค่อยเป็นค่อยไป
ก้าวหน้าไปทีละสเต็ปนะคะช้าแต่ได้พ้าหลายเล่มนั่นเองค่ะ
ชาวราศีตุลนะคะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามาแรงมาก
เฉพาะในช่วงหลังจากเปิดปีใหม่นะคะรวมไปถึงในเรื่องของความรักนะคะ
สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโลกหมดภัยนะคะ
ชีวิตของชาวราศีพิจิกเนี่ยก็จะก้าวหน้าได้อย่างมั่นคงต่อเนื่องไปได้เรื่อยนะคะในปี สองพันห้าร้อย
สำหรับชาวราศีธนูเนี่ยเรื่องที่ดีที่สุดเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้ยิ้มแบบเห็นเหงือกเลยเนี่ย
ก็คือเรื่องของการเงินค่ะแต่ว่าจะติดเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องของเวลานิดนึงก็คือ
อาจจะได้เงินช้าหน่อยนั่นเองค่ะสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยโดยรวมดวงชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ชะตาดีค่ะแต่ว่างานยังหนักอยู่นะคะยังมีความเครียดยังมีความกังวลอยู่แต่ว่าผลลัพธ์ของงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาก
ถ้าเราจะถามว่าราศีไหนที่มีโอกาสที่จะพลิกสถานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีมากที่สุดเนี่ยก็ต้องขอยกให้ราศีนี้เลยค่ะก็คือชาวราศีกุมนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากที่สุดในเรื่องของการเงินนะคะเป็นราศีเศรษฐีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยก็ว่าได้ค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนเนี่ยจากที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สิบสอง
แต่พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยกลับกลายเด้งมาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะคะ
ถือว่าดวงชะตาเนี่ยดีมากที่สุดนะคะในสิบสองรอบปีที่ผ่านมาค่ะ